ดูต่อกันที่ เรื่องราวยิ้มยิ้มกันหน่อย ดีกว่าคุณผู้ชมขาช่วงนี้คู่รักหลายคู่เขามีคอนเทนต์แกล้งแฟนกัน แต่แกล้งเนี่ยแกล้งด้วยความน่ารักน่าชังกันแหละคุณผู้ชมอยากจะ ออกหยอกเอิญกันนะคะ คือนอกจากรักกันมากเวอร์แล้วก็ชอบแกล้งกันด้วยนะคะมีโมเมนต์ฮาๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ สำหรับนิววงศกรอืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ เออ ค่ะ และนาวทิสานานั่นเอง คู่นี้เนี่ยเข้ากันเข้ากันนะเขาคบกันมาหลายปีแล้วนะคุณนะก็บอกเลยว่าความหวานเนี่ยมีให้เห็น นี่
กันตลอดตลอดเลยค่ะแต่ก็พ่วงไปด้วยความน่ารักหยอกล้อกันแบบตามสไตล์นะคือ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นกันตลอดว่าหนุ่มนิวเขาชอบแกล้งแฟนสุดๆเลยเคยจับจิ้งจกมาหลอกน้องนาวก็มีค่ะ ส่วนวีรกรรมการแกล้งของหนุ่มนิวที่เขาเชี่ยวชาญและชำนาญที่สุดนั่นก็คือการแอบถ่ายค่ะคุณผู้ชม เล่นง่ายๆไม่ต้องเจ็บตัวด้วค่ะ ค่ะอุ๊ย เออ ยซึ่งคอนเทนต์คือการแกล้งแฟน

อะไปต่อยคู่นึงละกันนะคะ คู่นี้ก๊อตจิรายุแล้วก็โบเบญจวรรณค่ะ นี่ต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่หนุ่มก๊อตเนี่ยได้รับฉายาได้รับตำแหน่งเป็นสามีแห่งชาติ สาวๆแบบกรี๊ดแบบก๊อตจ้าก๊อตจ๋าตลอดเลยนะคะ แต่ว่าสาวๆจ๋าต้องหยุดนิดนึงนะจ๊ะหยุดมโนไปก่อนจ้าเพราะว่าหนุ่มก๊อตเนี่ยเขามีสาวโบเป็นแฟนอยู่แล้วคุณผู้ชม เวลาอยู่ด้วยกันนี่เลยคุณผู้ชมเห็นปะน่ารักเนาะโอ้เวลาหยอกเอินกันนะคะเขาก็มีกิจกรรมกระชับมิตรด้วยเหมือนกันนะเออกระชับไปกระชับมากลัวว่าแฟนคลับจะหวานเลี่ยน

ให้เราติดตามผลงานทั้งสองคนกันละกันนะคุณผู้ชม